ไปดูพิธีกรรมที่ศักดิ์สิทธิ์ของทางภาคเหนือเขาบ้างดีกว่า
ไปดูพิธีกรรมพิธีฟ้อนผีมดเขาทำไปเพื่ออะไรไปดูกันหน่อยครับ
รำรำอยู่ก็เหมือนล่องลอยไปเลยอะ อะคุณผู้ชมครับ
เนี่ยการฟ้อนรำแบบนี้เขาไม่ได้มารำกันเล่นนะแต่เขารำเพื่อเข้าทรงในประเพณีฟ้อนผีมดฮะ
เขาบอกว่ารำไปสักพักอาการเป็นแบบนี้เลยราวกับว่าเหมือนเป็นลม
แต่ลักษณะก็คือไม่สามารถควบคุมตัวเองได้
พิธีกรรมนี้เป็นพิธีกรรมโบราณทางเหนือล้านนาเขา
เรื่องของเรื่องสำหรับคนที่หมู่บ้านที่นับถือผีหรือว่าเลี้ยงผีบรรพบุรุษฮะ
เขาจะจัดขึ้นในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ไปจนกว่าจะเข้าฤดูฝน
บางทีก็ล่วงเลยถึงมีนาไงก็ไปเรื่อยจนกว่าฝนจะมานั่นแหละ
จัดขึ้นที่บ้านดอนปินนะฮะภาพที่เห็นอยู่เนี่ยที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
เขาบอกว่าผีมดเนี่ยจะเป็นผีปู่ย่าแล้วก็เขาสืบเชื้อสายกันมาจากชาวไทยใหญ่
ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะทำพิธีเริ่มต้นตั้งแต่เช้านั่นแหละครับพิธีกรรมเนี่ยก็จะทำขึ้นที่

แล้วจะมีการอธิษฐานขอให้ผีบรรพบุรุษคุ้มครอง
ให้การจัดงานราบรื่นให้คนในตระกูลอยู่เย็นเป็นสุข
และเกิดความเป็นสิริมงคลนั่นเอง
การเข้าผีมดบอกอย่างที่เห็นนั่นแหละ
ไม่ยุ่งยากลำไปเรื่อยเดี๋ยวก็เข้า
เขาบอกว่ารำปุ๊บเข้าปั๊บรำปั๊บเข้าปุ๊บ
ถ้ารำปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บ ก็เข้าปั๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บ
ตามนั้นแหละตามเรื่องของราวของความเชื่อนะคุณผู้ชมนะ
แต่ดูแล้วยังไงต้องใช้วิจารณญาณภาพ

ผมก็อยากจะให้แต่ละคนเนี่ยนะเคารพในสิทธิ์ความเชื่อของชาวบ้านเขา
ใช่เพราะบางอย่างมันไม่มีข้อพิสูจน์จริง
และสิ่งที่เขาทำทั้งหมดทั้งมวลผมอยากจะย้ำตรงนี้
มันเหมือนเป็นกุศโลบายมากกว่าคุณผู้ชมให้มองไปในทางนี้
มันเหมือนกับว่าเป็นการเอามารวมตัวกันของคนในหมู่บ้าน
มาร่วมกันทำกิจกรรมอย่างหนึ่งเพื่อให้เกิดความรักความสมัครสมาธิสามัคคี
ให้ได้รู้จักได้เห็นหน้าค่าตากันใครเป็นใครลูกหลานที่ไหนคุณปู่คุณย่ายังไง
เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่เกิดขึ้นในชุมชนนะคะ